คุณผู้ชมครับเรื่องราวของความสนุกอีกหนึ่ง ที่อยากจะให้ไปติดตามกันที่จังหวัดพะเยา ค่ะ
โอ้โหเขามีการแข่งขันที่สุดยอดเป็นการวัดความเร็วแน่นเต็มสปีด

เชื่อว่าคุณผู้ชมฟังเพลงนี้แล้วก็เต้นตามไปด้วย

เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋วสิแค่แค่
ดูสิ นี่พายคนเดียวยังเร็วขนาดนี้ เลย สุด อ่า ค่ะ โอ้โ ห

จริงนะครับกับบรรยากาศของการแข่งขัน
เรือพายประมงพื้นบ้านที่จัดขึ้นที่หนองเล็งทราย
บ้านสันติศุกร์หมู่เก้าตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจ

งานนี้ชาวบ้านหกตำบล
แล้วก็แบ่งแยกออกมาเป็นอีกหกสิบหกหมู่บ้านและเจ็ดสิบเจ็ดอบต.
เจอครับ ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้โอ้นี่จมไปแล้ว กันเพียบ
มือลาบ๊ายบายแต่ไม่เป็นไรใส่เสื้อชูชีพคือบรร
ยากาศภายในงานและการแข่งขันต่างฝ่ายต่างเชียร์กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเด็ด
เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยล่ะครับ
โดยแต่ละตำบลเขาก็ตั้งจุดเชียร์นะ
ให้กำลังใจกันในแต่ละตำบล

แต่ละตำบลแต่ละที่เนี่ย
จะมีชุดมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป

คือมันอารมณ์แบบกีฬาสีอะครับ

แล้วก็มีการหยอกล้อกันระหว่างตำบลด้วยนะ

มันต้องแซว ป่าแฝกจัดจ้านในย่านนี้

บอกเลยแล้วคือบางตะบนบอก
ของฉันตำบลนี้มีที่นี่ที่เดียวยืนหนึ่งในที่ที่นี้

เอาล่ะสำหรับการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้านก็จัดขึ้นนะ
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวหนองเล็งทรายนะ
รวมถึงเป็นการรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมที่ดีงามอีกด้วยนะครับ
และยังสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่
เอาจริงคุณผู้ชมไปพยาวอาจจะไปแถวกวานอย่างเดียวนะ

แต่จริงพยาวมีหลายพื้นที่หลายจุด ที่ไหนบ้าง

แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าพยาวมีที่เที่ยวเยอะ

เดี๋ยวบ้านเขาจะแตกเหรอใช่

ว่าคุณชนะจะมีเรื่องพยาวอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีก